คุณผู้ชมต่อเนื่องกันเลยไหมหรือว่าเราจะพูดคุย

ไปดูวุ้นสามมิติ

ที่นี่แหละที่จังหวัดพิศนุโลกครับ
วุ้นสามมิติมาแล้ว ไปครับ

วุ้นสามมิติที่กินได้

รูปร่างหน้าตาสวยงามสีสันแบบนี้
รสชาติดีอร่อยด้วยนะครับ

มันน่ารักเกินกว่าจะกล้าทานนะคะคุณ

เดี๋ยวผมจะให้ดูด้วยนะว่า
วิธีการทำมันต้องประนีตขนาดไหน

กว่าจะออกมาสวยงามแบบนี้

เลยสร้างรายได้ให้กับคนที่เขา

ซึ่งคนทำก็คือคุณครู
คุณครูสิรินทราพิมพ์สาร
หรือว่าครูกายนะครับ

วุ้นเนี่ยวุ้นสามมิติเนี่ย เขาบอกว่านี่คือวุ้นเวียดนาม
แต่ว่ามาทำให้เป็นวุ้นเวียดนามแบบสามมิติ
คุณครูกายเนี่ยเป็นข้าราชการครูนะครับอยู่ที่โรงเรียนพิศนุโลกปัญญานุกูล
ซึ่งเป็นโรงเรียนที่จัดการเรียนการสอนให้กับนักเรียนพิการประเภทบกพร่องทางสติปัญญาและออทิสติกนะครับ
ช่วงปิดเทอมเนี่ยก็ว่างไง ก็เลยหารายได้เสริมให้กับครอบครัวด้วยการทำอาหารอย่างที่เธอชอบ
แล้วเธอมีโอกาสได้ไปลิ้มลองวุ้นเวียดนามที่ต่างประเทศมา ทีนี้ล่ะติดอกติดใจเลยตั้งใจ ไปเรียนการทำวุ้นเวียดนามที่กรุงเทพนะ
ค่ะไปเรียนการทำมาเสร็จปั๊บก็กลับมาบ้านมาลองต่อยอดทำธุรกิจส่วนตัวนี่คือวิธีการทำ อุ้ย
ไม่ธรรมดานะไม่ใช่ง่ายเลยบอกเลย
เพราะว่าแต่ละอย่างค่อนข้างยุ่งยากในการทำ
วิธีการขั้นตอนละเอียดละออ
ยิ่งชิ้นใหญ่เป็นคล้ายเค้ก

ใช้เวลาในการทำค่อนข้างที่จะนานนะครับ
แล้วนี่เธอตั้งใจนะนอกจากจะมาทำเป็นธุรกิจแล้ว
เธอตั้งใจว่าจะไปสอนน้องนักเรียนด้วย

แล้วเด็กเขาน่าจะได้เรียนรู้เรื่องพวกนี้
แล้วเผื่อว่าใครที่ทำดีทำได้แล้วชอบเนี่ย
เผื่อไปเป็นอาชีพของพวกเขาในอนาคต

ยอดคุณครูจริงเลยนะครับอันนี้ผมขอชื่นชมเลยฮะ
เพราะฉะนั้นคุณครูครับคุณครูขามีเบอร์โทรไหมครับ

หมายเลขนี้คุณโทรไปถ้าอยากจะลองสั่ง

เขาจะส่งเฉพาะคนที่อยู่ในจังหวัดพิศนุโลกนะจ๊ะ
คนที่อยู่จังหวัดอื่นอันนี้ใจเย็น
ง่ายมากคุณผู้ชม ฝากคุณชนะซื้อ ทำไงคะ
ใช่เพราะคุณชนะเป็นคนพิศนุโลก

ถ้าเมื่อไหร่คุณกลับบ้านนะคุณก็อย่าลืมนะ

ไข่ต้นคุณ
ไม่มีใครปล้นใครทั้งนั้นแหละ
ค่าไฟค่ารถค่าบ้านไม่พอ
ค่าเลี้ยงคนบางคนเนี่ย
โอ้โหรออยู่เต็มไปหมดเลยนะ

ป่า พร้อม เปย์ ผมชอบเอาเงินบริจาคให้คนนู้นคนนี้

ได้หมูหนูคุณเต็มใจมาก